ตอนนี้คุยกับลูกๆพี่ๆน้องๆกันว่ายังไงบ้างคะ
คุยกันว่าจะทำถึงที่สุดเลย ทำจน แม่ลูกชายตายเปล่า
ถ้าเราไม่ทำลูกชายเราตายเปล่า ปล่อยให้คนที่ทำร้ายร้ายลูกชายเรา
ปล่อยให้ลอยนวลทำไม ถ้าเราปล่อยให้มันลอยนวลมันอาจจะฆ่าคนอื่นได้อีก
เห็นมันฆ่าคุณฆ่าลูกชายยายมันไม่ติดตาราง คนอื่นมันก็ ทำได้
ถ้ายายไม่ตายยายสู้จนยายสิ้นลมหายใจนู่นแหละ
ไม่ให้ลูกยายตายเลยเรา
ยายเสียใจที่สุดไม่มีอะไรมาเทียบเท่า ที่ยิงลูกชาย
ครั้งแรกก็เกือบจะสิ้นชีวิต พอมาครั้งที่สอง
ก็ยิงอีกเป็นสองนัดยายมาเสียใจยายตอนที่หน้า
ซีกเสี้ยวหนึ่งไปบดแล้วก็นอนมือเนี่ยไม่ถึงดินเลยมือคลายไม่ถึงดินเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงตามให้ต่อนะคะ
ครั้งที่แล้วที่เราพูดคุยกันกับครอบครัวนี้ที่มาร้องที่กองปราบเนี่ยนะคะเราคุยกันวันที่ยี่สิบเจ็ด
กันยายนเป็นวันศุกร์นะคะแล้วก็ทิ้งระยะมาวันนี้ วันที่เจ็ดตุลาคม
ส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งคือเรื่องของคดีต่างที่เขาร้องเรียนอยู่ตอนนี้
ก็คาบเกี่ยวช่วงรอยต่อการโยกย้ายพอดี
ส่วนหนึ่งก็ให้เวลากองปราบด้วย
และอีกส่วนหนึ่งต้องให้เวลาสพก็คือโรงพักพื้นที่ด้วยนะคะ
คราวที่แล้วเนี่ยทางผู้กำกับสพกระปงที่จังหวัดพังงาท่านให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็มีข้อมูลในเรื่องเดียวกันสองชุด
คือชุดหนึ่งคือความเข้าใจที่พี่สาวของผู้ตาย
เข้าใจว่าที่คุยกัน ที่บอกกันมาตลอดเนี่ยเป็นข้อมูลแบบนึง
ทีนี้ตอนภูมิกับพูดกับเราในรายการนะคะก็คือที่ฉันสัมภาษณ์นี่แหละ
ภูมิกับก็พูดในหัวข้อเดียวกันในข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
ทีนี้ก็ไม่แน่ใจจะบอกว่าเป็นการสื่อสารที่เข้าใจไม่ตรงกัน
หรือเป็นเพราะปัจจัยใดนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
เรื่องที่ครอบครัวมองว่าทำไมความคืบหน้าของคดีต่าง
ถึงไม่ได้มีมาบอกครอบครัวเลย
ทางภูมิกับท่านก็บอกว่า ส่งให้ตลอดแต่ว่าส่งไปที่ภรรยานะคะ
แต่ภรรยาของผู้ตายก็อาจจะไม่ได้ส่งมาที่คุณแม่ของผู้ตาย
หรือว่าพี่น้องของผู้ตายทีนี้ค่ะ
ยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องทีเดียวที่คราวที่แล้วยังไม่ได้คุยกัน
แล้วก็บอกแบบตรงไปตรงมาคือตอนนี้เนี่ยรอจังหวะ
น่าจะประมาณพรุ่งนี้ไม่ก็เลยไปอีกสักวันหนึ่งนะคะ
กองปราบเนี่ยจะลงไปพื้นที่อย่างเป็นทางการแล้วล่ะ
แต่จริงชุดทำงานของกองปราบลงไปแล้วนะคะ
แต่คดีถือว่าย้ายมากองปราบหรือยังไม่ทราบ
การเปลี่ยนตำแหน่งใหญ่โตของจังหวัดมีผลไหมไม่รู้

ท่านแรกประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรแล้วก็คุณแม่สายหยุดปรีชาและพี่สาวก็คือคุณเมธินีปรีชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรบกวนอีกรอบนึงแต่ว่าช่วยตามกันนะนะคะสวัสดีครับ
คราวที่แล้วแม่พูดไว้อยู่หลายประเด็นทีเดียวมันก็มีความสะเทือนใจ
เพราะว่าแม่ก็ได้ไปเห็น ลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่เห็นสภาพทุกอย่าง

ตอนท้ายรายการคุณแม่บอกว่ามัน คือเลือดแห้งกรังแล้ว
เลือดแห้งแล้วมีแมงวันตอมตอมเต็มไปหมด

สะเทือนใจยายอดที่จะน้ำตาตกไม่ได้
เสียใจไม่มีอะไรมาเทียบเท่าเลย

อย่างคราวที่แล้วคุณแม่ก็บอกว่าก็เต็มที่

ทนายไปให้ไปที่ไหนก็ไปพร้อมกับทนายทุกแห่งเลย

แล้วแต่อายุไม่ต้องพูด

สุขภาพ รู้สึกสุขภาพต้องแข็งแรง

ที่ถามอายุเท่าไหร่นะเพราะว่าในข่าวบอก
เพราะว่าคุณแม่ก็อยู่มานานแล้ว
แล้วเนี่ยต้องมาเหนื่อยเอาตอนท้ายแบบ

แล้วก็มาตามคดีให้ลูกชาย

เพราะคุณแม่อยู่บ้านใกล้คุณเสก
อยู่ใกล้กันลูกชายอยู่กันสักกิโลเดียวเอง

กิโลที่คุณแม่เล่าให้เราฟังคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
มันมีผลต่อข้อสงสัย
แต่อันนี้ถ้าจอมขวัญสรุปผิด

คือที่คุณแม่เล่าให้ฟังคราวที่แล้วเนี่ย
เหตุเกิดประมาณอยู่ในช่วงเจ็ดโมงกว่าแปดโมงตอนเช้า
แต่กว่าคุณแม่จะรู้เรื่องเนี่ย
ก็คือลูกสะพ้ายไปตามเนี่ยประมาณสักสิบโมงได้

สายไปประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงประมาณนี้นะ
แล้วบ้านไม่ได้อยู่ไกลกันอย่างที่บอก
ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงช้าหนึ่ง
ทำไมลูกสะพ้ายหาไม่เจอ
ใช่ไหมคะตอนไปบอกคุณแม่คุณแม่ยังต้องจุดทูบขอพระอยู่เลยใช่ไหม

อย่างที่เราเห็นในภาพข่าวคือมันเป็นพื้นที่โปร่ง
ไอ้ตัวที่ที่ใกล้ตีนเนี่ยใกล้ตีนเขาว่า ก็อยู่ประมาณสักเม็ดหนึ่งได้ แต่ อ่า อ่า
อกนั้นก็อยู่ห่างๆไปแต่ห่างๆไม่ห่างจนเกินไป อ่าคราวที่แล้วที่จอมขวัญก็ย้ำคุณแม่ว่าแบบแม่แน่ใจนะว่าไม่มีพุ่มไม้ไม่ดูภาพก็เห็น แล้วที่สำคัญคือว่าจุดที่คาดว่าคาดว่าคุณลูกสะใภ้จะอยู่เนี่ย อาจจะเป็นจุดที่มองเห็นทันหลังจากได้ยินเสียงปืน สรุปถูกไหม
อยู่ในจุดเนี้ยน่าจะเห็นสมมุติ ได้ยินเสียง ปืนปั๊บเงยขึ้นหรือว่าแบบลอง น่าจะเห็นไม่มันมันมีบานต่างอยู่ใช่ไหม หน้าต่างมันมีหน้าต่างแล้วก็เปิดหน้าต่างนั้นก็มองนี่ก็เห็น หน้าต่าง หน้าต่างจ้ะ
ไกลกันไหมคะแม่จากหน้าต่าง ไม่ไกลไม่ไกลประมาณประมาณห้าสิบเมตรแต่อาจจะไม่ถึงแต่นี่ยายพูดประมาณ ประมาณห้าสิบเมตร อ่าประมาณประมาณอ่าอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หลักฐานที่พบ คุณผู้ชมดิฉันทวนอันนี้ให้ด้วยนะคะเพราะว่าคดีนี้ข้อมูลเยอะนะคะข้อมูลเยอะแต่ว่าครอบครัวรู้สึกว่าไม่คืบ หลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุค่ะพี่เมย์

ว่าภรรยาผู้ตายต้องเห็นศพก่อนแล้ว

คือว่ามันที่มันไปบอกตอนช่วงตีสิบมัน
ในระยะตีเจ็ดกับตีสิบ
ช่วงนั้นหาเก็บหลักฐานสิ
มันเก็บหลักฐานหมดกันโตมันไปหายาย
ถึงคนมันก็รู้ว่าเคยทำมันมาก็รู้แน่

ทีนี้ค่ะคราวที่แล้ว

มันกลัวถ้ามันบอกกันกลัวเขาจะฆ่า

คือเอาจริงแล้วคดีนี้ก็น่ากลัว
เพราะว่า ลักษณะการเกิดเหตุ

คราวที่แล้วค่ะทนายรณรงค์เราถามกันไปแล้ว

มีอะไรที่พอจะไล่เลียงระยะจากจุดเกิดเหตุ

ลงมือแล้วออกจากจุดเกิดเหตุไปเนี่ยไม่มี

มีแต่ความหวัดกลัวของชาวบ้านในพื้นที่ที่มีการยิงกันตายแล้วจับคนร้ายไม่ได้
ทีนี้ที่เรามาคุยกันคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
คือว่าทางครอบครัวมองว่าไม่คืบ
ในขณะที่ภูมิกับท่านก็ตอบทุกอย่างเหมือนกันนะ
ท่านก็บอกเหมือนกันท่านก็ยอมรับว่าไม่คืบ
แต่จะบอกตำรวจไม่ทำงานไม่ได้นะถ้าฟังจากผู้กำกับ
ก็ทำงานแต่มีคนเหมือนกับมันหาคนร้ายไม่ได้
มันก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่หวาดกลัว
ใช้คำว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึงอย่างนี้ได้ไหม
พยานหลักฐานก็คือถ้าเก็บเต็มที่มันก็ต้องได้บ้าง

มันเป็นไปไม่ได้อยู่จะมีคนโผล่มายิงกันตรงนั้น
หรือไม่ก็คือชุดสืบสวนไม่สามารถหาข่าวในพื้นที่ได้
อาจจะเป็นด้วยเหตุผลว่าศักยภาพไม่พอหรืออะไรไม่รู้
ก็ใช่ครับถ้าเกิดว่าดูดีสุดมันก็ต้องมีหลักฐาน
มันก็ต้องมีเบาะแสให้สามารถตามไปได้
แล้วก็โดยปกติทั่วไปครับยิงกันตายถ้าจับไม่ได้ในสัปดาห์แรก

เนี่ยเรียนถามจากพื้นที่ก่อนหลังจากที่เราคุยกัน
เมื่อคราวที่แล้ว ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะพี่เมย์ค่ะ
ทางภูมิกับตัวท่านภูมิกับเองหรือว่า
เจ้าของสำนวนนะคะตำรวจในโรงพักเจ้าของสำนวน
ได้ติดต่อโดยตรงมาที่คุณแม่หรือพี่เมย์หรือพี่น้องคนอื่น

หลังรายการวันนั้นพี่เมย์โทรไปถาม
พี่เมย์ไม่ถามเลยหลังรายการที่ออกรายการ

ก็เลยตั้งใจจะให้กองปราบทำแล้ว
ถือว่าตัดสินใจมาให้กองปราบแล้วใช่ไหม
ทีนี้กองปราบเอาเท่าที่กองปราบคุยกับพี่เมย์

กองปราบจนจนตอนนี้ถึงไหนล่ะคะ

เขาก็ลงไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมมา
มันก็มีหลักฐานหลายอย่างไม่ใช่มันไม่มีเลย

ใช่เขาก็ มันมีหลักฐานอยู่ที่ชุดสืบสวนเขาเก็บไว้ ยังมีอยู่เหรอ
มันมีอยู่มันมีอยู่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลย

มันก็ต้องหาอย่างอื่นมาประกอบกันด้วย

นี่กองปราบก็ลงไปแล้วนะคุณแม่กังวลเรื่องอะไรจ๊ะพูดได้เลย
ไม่กังวลว่าถามลูกทำไมไม่โทรไปหาที่กองปราบบ้าง
เขาจะได้ผลหรือยังรู้หรือยังคนที่ทำลูกชาย
ให้เขาถามทุกวันเลย

อยู่ขึ้นมาก็นึกขึ้นมา

คิดแต่เช้าก็ไม่สบาย

ทุกคนไม่กลับไปพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ

มันก็เพื่อความปลอดภัย
ใช่ไหมคะเรียนกลับมาตรงนี้ค่ะ

หรือจากหน่วยงานที่ทำก็แล้วแต่

ตกลงที่เสียชีวิต

จากกระสุนขนาดไหน

เพราะจากข่าวมันมีกระสุน

ทางกองพิสูจน์หลักฐาน
เขาบอกว่าเป็นลูกซองห้านัด
ที่ลูกปลายลงไปอยู่หน้าอก

แล้วก็ที่โรงหมอทาง กองพิสูจน์หลักฐานก็ไม่ได้บอกนะ ว่าเป็นปืนอะไร แต่พี่เมย์ปรึกษาคนที่เขา น่าจะรู้อะ
เขาก็บอกว่าคนละชนิดกับตรงที่ถูกต้นคอนี้

อาจจะมองได้ว่าจากข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังมี

ซึ่งที่เราได้รับการบอกคือลูกสอง

แต่ว่าจุดที่อย่างที่คุณแม่บอกคือที่คุณแม่เห็นคือช่วงช่วงหน้า
เข้าไปเนี่ยอันนี้ไม่น่าใช่กระสุนชนิด เดียวกัน ไม่น่าใช่ ไม่ใช่
ซึ่งคาดว่าหรือว่าเท่าที่เขาบอกเรานะคะ

คนที่แบบพี่เมย์เอามาถามถามใช่ไหมหรือ ว่าหน่วยงานอื่นๆถูกไหมคะ ใช่ ค่ะใช่
ทีนี้ได้ได้เช็คกับตำรวจในพื้นที่ไหมบอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันมีกระสุน
ไม่ได้เช็คเลยแค่ตำรวจบอกว่าสองห้านัด
น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นซองห้านัด
นี่คือตำรวจ ค่ะ ลูกซอง อันนี้ที่ตำรวจบอกใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะถ้านะถ้ามันเป็นแบบนี้
เนี่ย จนถึงตอนนี้เรามีความแน่ใจหรือยังว่าวันที่มาคาดว่ามากันกี่คน
พี่เวย์คาดว่าน่าจะมากันประมาณสัก สองคน
พี่เมย์ไม่ได้คาดเองใช่ไหมอันนี้คือถามเขาด้วยใช่ไหม
ถามตำรวจถามอะไรด้วยใช่ไหมคะจากพยานหลักฐานอะ

ยิงไกลคนหนึ่งยิงใกล้คนหนึ่งนี่คือที่ที่พี่เบย์ถามตำรวจ
ยิงใกล้หมายถึงว่ามาซ้ำตอนที่เขาล้มลงไปแล้วอะ
ซ้ำระยะใกล้นี่โดนโดนแก้มตรงเนี้ย ที่เป็นรูโบนี่คือซ้ำ
มีทั้งยิงใกล้ยิงไกล ดูที่เนื้อ เนื้อนี่มันเนื้อนี่ มันออกไปหมดนี่ออกไปหมดยิงไกล ประมาณสิบแปดเมตรอะ
เลยนี่ แก้มเนี่ย ซีกนี่ออกหมดเลย ลุ่มลงไปเลย
นอนมือนี่มือไม่ถึงดินน่ะลูกลองนึกนอนมือหายไม่ถึงดินเลย
ยายเสียใจที่นอนมือหายนะหน้าไป ควายหนึ่งไปบดบดลุ่มออกไปเลยนี่ ที่แก้มอะ
แล้วก็ โอ้พูดพูดพูดไม่ถูกแบบนั้นเสียใจ
เสียใจไม่มีอะไรมาเทียบเท่าเลย เสียใจสุดๆเลยลูก
นึกถึงลูกของลูกสาวถ้าเขาทำอย่างนั้น จะเสียใจไหม
ก็ต้องเสียใจกันทุกคนนั่นแหละ แต่เราไม่รู้จะทำยังไง
เราจะไปฆ่าเขาก็เราแก่แล้วทำไม่ได้ยิงปืนก็ยิงไม่เป็น จะไปทำก็ได้เหรอ
คุณแม่จ๋าเดี๋ยวตามคดีด้วยกันยังไงต้องหาความเป็นธรรมให้คนตายอยู่แล้วแหละ
ถูกแล้ว ที่ที่ ยายมา หา ทนาย และทนายก็มาหากองปราบ อ๋อ ที่เหนื่อยที่เหนื่อย ที่ยอมเหนื่อยกันนะนะ จ้ะอืม
มาพบลูกสาวเนี่ยรู้สึกว่าชื่นใจ ชื่นใจจริง ๆ ลูก

คุณแม่ตอนนี้คืออย่างที่ทนายรณรงค์บอกคือ
คือณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่คือกองปราบเขามีชุดของเขาลงไปแล้ว
แต่อย่างเป็นทางการเดี๋ยวคงได้เห็นภายในสัปดาห์นี้
ทีนี้กลับมาคาดว่าก่อนนะคะจากข้อมูลที่ได้มานะพี่เมย์ค่ะ
ก็คือมีสองคนน่าจะมียิงไกลคนหนึ่งยิงใกล้คนหนึ่ง
คำว่ายิงใกล้คือคำว่าหมายถึงว่ามาซ้ำใช่ไหม

ตามที่ ตำรวจสืบมาน่าจะมาประมาณสัก ที่ที่ข่าวออกมาว่าประมาณแปดคน
ว่าอยู่คนละจุดละจุดแต่ที่ยิงน้องชายเนี่ย
ที่พี่ไม่รู้มาจากคนที่เขารู้อะนะ
ก็ประมาณยิงกันสองคนยิงไกลระยะ สิบแปดเมตร

แล้วก็ยิงใกล้ในระยะตอนที่น้องชายล้มลงมาแล้วไง
ล้มลงมาแล้วก็ใช้มือเนี่ยบังหน้าอย่างเงี้ยบัง
และนิ้วก็ขาดไปครึ่งหนึ่ง ข้อหนึ่งนิ้วมือ อืม
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาซ้ำเนี่ยตอนที่เขาล้มลงไปเนี่ย
ทีนี้ที่บอกว่ามาแปดคนเนี่ยนะคะ
ก็คือมันก็ตรงกันกับที่คราวที่แล้วที่เราสัมภาษณ์กันก็คือ
มีผู้ต้องสงสัยแปด ซึ่งก็สอบ ใช่ค่ะ
อันนี้ข้อมูลเนี่ยนะคะข้อมูลเนี่ยบอกว่าจริงแล้วตำรวจนัดแยกทั้งแปดเลยถูกไหม

แต่สรุปสุดท้ายมาหาตำรวจพร้อมกัน ทีเดียว มา พร้อมกันใช่

เอ่อคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าคราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ย้อนกลับไปนะคะว่า
มูลเหตุมันมีอะไรทำไมถึงมีคนต้องสงสัยตั้งแปดคนใช่ไหมคะ
แล้วทำไมถึงเคยเกิดเหตุขึ้น
ประมาณสักหนึ่งปีก่อนหน้านี้
คือเหตุการณ์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีนี้
แต่จริงๆแล้วอย่างคราวที่แล้วที่เราบอกนะคะ
กุมภาพันธ์ปีหกหนึ่งน่ะโดนลอบยิงมาแล้วนะคะ

แล้วก็เจ้าตัวผู้ตายเห็นว่าใครทำ

แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์หกหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวมาคุยกันว่าเหตุมันรุนแรงแค่ไหน
ทำไมถึงคิดว่าเขาจะโดนรอบทำร้ายได้สองครั้ง
จนกระทั่งรอบหลังสุดถึงชีวิตสักครู่ค่ะ
พูดเดี๋ยวต่อ คุณผู้ชมคะคือก่อนหน้านี้
ที่คุณแม่และพี่เมย์แล้วก็ธนายรณรงค์มาออกรายการ

ตัวเองก็คงอยู่ในการจับตาของของใครบ้างล่ะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ
ก็มีมีคนรู้จักคนนึงพาคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่
แล้วคุณเสกเองก็บอกคุณแม่ไว้ด้วย

รู้ รู้อยู่แล้ว อันนี้เกิดเหตุเจ็ดกุมภาปีนี้
ย้อนกลับไป สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกหนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ย
ที่บอกว่าโดนยิงสิบสองนัด ใช่ไหมคะ

คดีตอนนี้น่าจะอยู่ในชั้น

คนที่เป็นจำเลยเนี่ยนะคะ

คืออันนี้มันต้องให้ทางพื้นที่เนี่ยเขาเอาเอาหลักฐานมาดู

เขา ตำรวจเนี่ยบอกไหมว่าตำรวจได้ไปดูสำนวนนี้ด้วย

คือตำรวจเขาไปเขาไปเช็คหมดแหละว่า

ทางผู้ตายมีความโกรธแค้นมีประวัติ
ถูกดำเนินคดีอะไรกับใครยังไงบ้าง
หรือว่ามีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับใครไว้บ้าง

ซึ่งเท่ากับว่าแปดคนผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะคือมาหมด

ใช่ไหมคะแล้วก็จากที่ทางภูมิกับนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับท่านในรายการในช่วงหน้าด้วยนะคะ
ที่ภูมิกับบอกเอาไว้เนี่ยก็คือจริงแล้วสอบไปยี่สิบกว่าปากแล้วนะ
ตั้งแต่วันนั้น เอาเหรอน้อยเหรอ น้อยมากเลยอะ น้อยมากเลยอะคดีก็สอบกันเป็นร้อยปากครับ เอา
อาจจะไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็น ป่ะคะ โ ถ
ดูคดีอื่นที่มันคดีหนักเขาสอบไปเยอะกว่านี้
กว่าเขาจะได้หลักฐานถ้ามันพิสูจน์อะไรไม่ได้

ค่ะทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่อง
ก็คือคราวที่แล้วเราไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งคุยกันย้อนกลับไป
คือเหตุการณ์หกสองหกหนึ่ง
แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในครอบครัวและตัวคุณเสกเอง
รู้ดีว่าตัวเองมีข้อขัดแย้งเรื่องอะไรใหญ่ที่สุดในชีวิต
ใช่ไหมคะเป็นเรื่องที่ดินอันนี้มันเป็นข่าวอยู่แล้ว

เอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะถามพี่เมย์และคุณแม่
อันไหนไม่ควรเล่าก็สะกิดบอกนะคะ ครับ
เผื่อมันจะไปพาดพิงอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับคดีนี้ นะคะ ครับ
พี่เมย์เรื่องเป็นมายังไงเรื่องที่ดินที่บอก
ที่พังงาใช่ไหมคะ ยัง ไงบ้างคะ ที่พังงา ค่ะ
เรื่องของเรื่องที่ดินแปลงนี้เป็นเป็นที่ดินเพื่อนของน้องชาย
แล้วพอดีน้องเพื่อนของน้องชายเขาเสียไป
เสียไปประมาณไม่ประมาณสักเดือนหนึ่งได้
ไม่ได้เป็นคดีฆาตกรรมอะไรกันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพอดีเพื่อนเขาป่วย
เพื่อนที่ดินของเพื่อนแล้ว เพื่อนเนี่ย ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป ที่ดินของ เพื่อน ใช่
แล้วไงต่อจ๊ะ แล้วเมียของเพื่อนบอกให้เสกอะไปขายซะ

ไหว้วานให้เสกขายแล้วก็เขาว่าเอาแค่แสนเดียว
นอกนั้นเสกจะขายเท่าไหร่ก็เรื่องของเสก อ่าอ่า

พอหลังจากนั้นมาอยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่งได้นะ
พี่เมย์ก็เห็นมีแมคโครขึ้นไป
ผ่านหน้าสวนเนี่ยพี่กรีดยางอยู่

เข้าไปที่ใช้เขาที่เขาใช้เกลี่ยพื้นที่อะไรกันนะนะ

พี่เบย์ก็เอกใจเอ๊ะไปไปสวนใคร

พี่สาวบอกอ๋อเขาไปกวาดที่ของชุมพล

น้องชายเขาก็งงว่าทำไมใครไปบุกเบิก
ก็เลยน้องชายเช็คไปเช็คมาอ๋อก็รู้ว่าคนกลุ่มนี้ไปบุกเบิก
เดี๋ยวนะคือที่ต้องเช็ค
เพราะว่าที่ผืนนี้เป็นที่ที่ภรรยาของเพื่อน
มาฝากให้คุณเสกช่วยไปขายให้หน่อย
แล้วในเมื่อเจ้าตัวยังไม่ได้ขายแล้วใครขึ้นไปทำ
แล้วใครขึ้นไปทำ แล้วเสร็จก็เลยโทรไปถามเมียผู้ตาย อ๋อค่ะแล้วไงต่อคะ
เมียผู้ตายบอกว่าเขาก็ไม่ได้ขายนะ

แต่พี่เมย์ก็ไม่แน่ใจนะว่าว่าเขาโกหกหรือเขาพูดจริง

แล้วหลังจากนั้นมาสิบอกว่าเออทางนั้นมันก็ไม่สนใจแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยู่มาไม่กี่วัน
กลุ่มที่ไปกวาดที่นี่แหละ
มายืนหน้าบ้านเสกและตะโกนบอกว่า
จะมาเอาลูกปาล์มต้นปามที่เสกเอามาจากสวนของชุมพล
เสียงบอกว่าเออมึงเข้ามาเอาสินี่ไงตั้งอยู่ตรงนี้
กลุ่มนั้นก็จะยืนเฉยไม่กล้าเข้ามา
เพราะว่าลูกปลามมันอยู่หน้าบ้านเสก
แต่คนกลุ่มที่มายืนตะโกน ไม่กล้ากันเดินเข้าไป
พอหลังจากนั้นมาประมาณสัก

เสกโดนรอบยิงที่กลับจากกรีดยาง
ตอนนั้นบาดเจ็บรอบยิงบาดเจ็บ
ก็คือรอบที่โดนเมื่อปีหกหนึ่ง วันที่ สิบสี่กุมภาพันธ์ นั่นแหละ ค่ะ ใช่ใช่
เดี๋ยว ความหมายที่พี่เมย์เล่าให้ฟังทั้งหมดนี้นะคะ
คือบทสนทนาที่บอกว่ามาเอาลูกปาล์มเข้ามาเอาสิอะไร
คือโทษนะคะคือในพื้นที่คือเขามีความหมายอะไรกันไหม?
หมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นความหมายมันเป็นสำนวนอะไร
เฉพาะเฉพาะที่เขารู้กันใช่ป่ะ
คือถ้าถ้าดิฉันฟังแบบนี้ฉันไม่
นึกไม่ออกว่าเราจะมีความขัดแย้งอะไรให้ ให้เกิดเหตุกับคุณเสกได้รอบแรกนะ
ก็พี่เมย์ว่ามันน่าจะมาจากเรื่องที่แปลงนี้แหละ

เรื่องอื่นก่อนหน้านี้กับคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
เดี๋ยวนะคะคนกลุ่มที่ว่านี้เนี่ย
ก็มีแค่รอบนั้นที่มามาถามหาลูกปามต้นปาม

นอกจากนั้นก็ไม่เคยโทรคุย

ก็ไม่ได้ดูมีความขัดแย้งอะไรนะคะ

จริงมันมาจากต้นต่อของว่าเพื่อนของเพื่อนของเสกอีกทีหนึ่งขาย
ขายแล้วเสร็จก็ติดต่อชุมพลให้มาซื้อคนที่ตายนี่แหละ

เพราะจริงที่แปลงนี้เสกมันดูแลมาตลอดอะ
มันมีความขัดแย้งคือแปลว่าอะไรคะ
แย่งกันซื้อแย่งกันขายหรือยังไงพี่เมย์
พี่เมย์ว่าขัดแย้งกรณีว่าถ้าเกิดล้มเสกไปสักคนหนึ่ง
ใครก็ไม่กล้ามายุ่งกับเขาไง

ที่ดินน่าจะเป็นที่ซื้อขายไม่ได้มากกว่า
ใช่ถูกต้องเหมือน ทนาย คน ซื้อขายไม่ได้
ที่ดินนั้นมันซื้อขายไม่ได้
มันไปเป็น ป่าสงวน

ในข่าวมีพูดถึงที่ดิน
เดี๋ยวก่อนแต่ถ้าจะลากกลับไปที่รากของเรื่องนี้เลยคือ
ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้

ถูกนะ ไม่ถูกรีบแย้งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
เป็นที่ดินที่ซื้อขายไม่ได้แต่ว่าก็มีการซื้อขายกัน

แล้วเท่าที่ฟังพี่เมย์คือเข้าใจว่าคือคุณเสกเป็นคนดูแลที่ดินแปลงนี้
แล้วก็รับปากรับคำจาก

ซึ่งขออภัยนะคะคือมันต้องถามแหละตามเรื่อง
จริงที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ควรจะเป็นของเพื่อนคุณเสกด้วยสิ
หรือยังไง เพราะมันเป็นที่ดินที่ซื้อขายไม่ได้นี่
ก็ซื้อปากบอกกันไงไม่ได้ทำสัญญาอะไรเนี่ย
คือ คือถ้าสมมติเปิด ประเด็นนี้ ถ้าถ้าเปิดประเด็นนี้ไว้ต้องลากกลับไปอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ ความเชื่อใจ ครับ
ก็จะไปเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องป่าเรื่องที่ดินในพื้นที่แล้ว

อันนี้ข้อหนึ่งนะก็คือถ้าสมมุติจะต้องมีการตรวจสอบต้องไปตรวจสอบกันนะ

แต่ทีนี้ที่ดินแปลงนี้มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
มันเกี่ยวกับคดีตรงที่ว่า มีการไหว้วานให้ขายกัน
แล้วตัวคุณเสกที่จริงแล้วต้องรับหน้าที่ขายยังไม่ได้ขาย

ใครจะขายยังงงอยู่เลย
ที่ต้องสงสัยว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันคือ

ผู้ซื้อแล้วขัดแย้งกันตรงไหนคะ ก็ดู

ถ้าเกิดว่าคนคนซื้อเนี่ยคนคนในพื้นที่

คนนอกพื้นที่มาซื้อให้คนในพื้นที่เป็น

แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเสกแย้งขึ้นมา

ถ้าเสกแย้งขึ้นมาปัญหาก็ต้องเกิด

เลยเสกเลยตัดสินใจทำร้ายเขาเสีย

จริงก่อนหน้านี้ตอนที่ไปยิงบาดเจ็บ
มันไม่ได้มีเรื่องอะไรถึงขั้นนี้

ลูกชายไม่เคยบ่นเรื่องทะเลาะขัดแย้ง
กับใครเลยให้ฟังใช่ไหม
เคยมีมีแต่เพื่อนกับมันนั่นแหละ
แล้วรุนแรงแค่ไหนตอนที่บอกคุณยาย
ที่บอกว่ามีเรื่องเนี่ยเขาเขาเครียด
เขาบอกว่ามันมีเรื่องรุนแรงกันแค่ไหนคะ

โดยมากมันบอกพี่สาวมา
มีโดนขู่มาก่อนหน้านี้ไหมคะ

ตั้งแต่วันนั้นมานั่นแหละเขาก็มาขับรถผ่านหน้าบ้านแล้วก็ มองแบบมอง แบบไม่พอใจอะ อืมทนายรณรงค์ถ้า ซึ่งทนายรณรงค์คงสอบ คดีนี้ไว้ละเอียดกว่าดิฉันนะคะคือคิดคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ถ้าไล่เรื่องกลับไป เรื่อยครับอืม แต่ คือหลายๆคดีเนี่ยนะครับไอ้
เริ่มต้นเรื่องปัญหาที่ดินที่แย่งแย่งกรรมสิทธิ์การแย่งการครอบครองกันนี่ก็ ทำร้ายกันบ่อย
แต่ทีนี้ก็คือปัญหาสำคัญก็คือทำไม
ทำไมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ถึงให้ความมั่นใจในการดำเนินการทางกฎหมายไม่ได้

หรือชาวบ้านแก้ปัญหากันเองด้วยความรุนแรง
เอ่อ มูลเหตุที่คาดว่าจะเกี่ยวข้อง
ข้องกับการเสียชีวิตของผู้ตาย

คือเยอะนะไม่มีน้ำหนักเรื่องอื่นเลยใช่ไหม
คือเรื่องอื่นเรื่องอื่นตำรวจเขาก็สอบไว้เขาก็สอบไว้
แต่ทางทางญาติทางญาติหรือว่าทางลูกเมีย
เขามองว่าไม่ใช่เรื่องนั้น น่าจะเป็นเรื่องนี้ อืม

ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกพิสิทธิ์ชื่นเพชรนะคะ
ผู้กำกับสภกระโปงที่จังหวัดพังงาสักครู่

สวัสดีครับคุณ ขวัญครับ ค่ะ
ผู้กำกับคะตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราคุยกัน

มีอะไรที่เพิ่มเติมกับคดีนี้บ้างคะท่าน
ก็คือหลังจากที่เราให้ข้อมูล

ทางผู้บังคับบัญชาเนี่ย ทุกระดับชั้นเนี่ยให้ความความความสนใจ
ได้เรียกประชุมชุดทำงาน ทั้งหมดมาร่วม
แล้วก็ถามความคืบหน้าว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง
และยังขาดขาดเหลืออะไรที่เรายังไม่ทำบ้าง
ที่เราได้ดำเนินการไปแล้วก็ได้ชี้แจงไปคราวที่แล้ว
มันค่อนข้างที่จะ มีหลายประเด็น

ฆ่าผู้อื่นเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ด

ซึ่งซึ่งเหตุนี้เกิดตอนที่ผมจะย้ายมาดำรงตำแหน่ง นะ แล้วก็คดีที่ผู้ผู้ตายเป็นผู้เสียหายเรื่องที่ถูกลอบยิงเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่ง เอง นะ ซึ่งเอ่อ ค่ะ
ซึ่งตัวทางญาติผู้ตายแล้วก็ทางครอบครัวผู้ตายเนี่ยได้ให้น้ำหนักในประเด็นเอ่อ
เรื่องที่ผู้ตายถูกลอบยิง มากมากกว่าประเด็นอื่นนะฮะ
แต่จริงจริงแล้วเนี่ยคดีเนี้ยผู้ตายเอ่อ
ก่อนที่ผู้ตายจะถูกรอบยิงเนี่ย
มันก็มีความขัดแย้งเรื่องอื่นอีก หลายหลายเรื่อง นะฮะ ค่ะ
ไม่ว่าจะไปทำร้ายผู้อื่นก่อนหรืออะไรก่อน
ซึ่งไม่ไม่ได้เป็นคดีความอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คดีที่ไปข่มขู่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ ข่มขู่ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มีการแจ้งความอะไร
ก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนชาวบ้าน ทะเลาะกันโดยทั่วไปนะ ซึ่งประเด็นต่างๆเนี่ย
เราก็ให้ให้น้ำหนักทุกประเด็นนะเราก็ต้องใช้เวลาในการติดตามแต่ละประเด็น
ต้องใช้เวลา ค่ะ นะฮะมันมันมันไม่เหมือนกับว่าเราพูดไป
แล้วจบไปเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาในการติดตามแต่ละประเด็น
ค่ะ เพื่อให้ได้พยานหลักฐานครับผม ผู้กำกับคะคราวที่แล้วที่คุยกันที่บอกว่าสอบไว้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ปากแล้วเนี่ยนะคะ
จากวันนั้นยังยังไม่ได้มีสอบเพิ่มใช่ไหมคะท่าน ก็ตอนเนี้ยเอ่อเราพยายามติดต่อตามคนที่ที่อยากที่อยากจะให้ข้อมูลเรานะ
เพิ่มเติมเนี่ย มาให้มายืนยันหรือว่ามาให้เพิ่มเติมได้ตลอดนะแต่ว่า แต่ละเอ่อ
ในการติดตามพยานแต่ละปากเนี่ยเราก็ต้องดูช่วงที่เขาสะดวกด้วยหรืออะไรด้วย อ่า ค่ะ
ไม่แบบว่ามันไม่ว่าแบบเราต้องขอความร่วมมือจากเขาเนี่ย
เราเราก็ต้องให้เวลาเขาด้วยอะไรด้วย ค่ะภูมิกับค่ะเท่าที่มีพยานหลักฐานตอนนี้เนี่ยนะคะ
ภูมิกับ ให้ประเด็นหลักในการในการทำร้ายกันครั้งนี้เนี่ย
ไว้ไว้ที่ประเด็นไหนเป็นหลักคะเมื่อสักครู่นี้ที่ทางครอบครัวเล่าเนี่ย
คืออาจจะนะคะอาจจะมีความขัดแย้งเรื่องของการซื้อขายที่ดินหนึ่งแล้วก็
อาจจะเกี่ยวข้องกับเมื่อปีหกหนึ่งทีนี้ที่ภูมิกับเพิ่มมาว่าเอ่อ
ทางผู้ตายเนี่ยไปทำร้ายไปข่มขู่ผู้อื่นเนี่ยนะคะคือน้ำหนักเรื่องไหนมากที่สุด
ที่น่าจะเป็นมูลเหตุให้โดนทำร้ายรอบนี้คะ อืมคือคือเราเนี่ย
เราให้น้ำหนักเหมือนกันทุกประเด็นนะฮะเราก็ต้องไล่
ไล่ไล่ไล่เช็คไปไปแต่ละประเด็นให้ ให้เคลียร์ แต่ว่าทางญาติผู้ตายเอง ค่ะ
หรือว่าทางครอบครัวผู้ตายเองจะให้น้ำหนัก
เรื่องที่ผู้ตายถูกรอบยิงค่ะมากกว่าครับคือคือแต่เราเนี่ย
ให้น้ำหนักเท่ากันแต่ว่า เราจะ จะทำประเด็นไหนเนี่ย
เราก็ต้องใช้เวลาเพื่อจะคลี่คลายแต่ละประเด็นให้เคลียร์
เราจะตัดไปเลยไม่ได้ถ้าถ้าตราบใดที่เรายังยังยังตัดไปไม่สุดทางเนี่ยเราเราเราตัด
คดีเท่ากับว่ายังไม่ได้โยกมาเป็นของกองปราบถูกไหมคะคือ
คือเท่าที่ฟังความคืบหน้าเนี่ยคือกองปราบมีส่งชุดลงไปแล้ว
แต่ว่าคดีนี้ยังยังสังกัดอยู่ในการทำงานของกระโปรงใช่ไหมคะ ก็ผมผมก็ทราบข้อมูลมาว่าเจ้าหน้าที่ของกองปราบลงพื้นที่มานะ เราเราเราทราบเนี้ยแล้วเราก็ยินดีนะถ้าจะจะมีผู้ให้ ค่ะ
ข้อมูลกับทางเรานะหรือว่าเพื่อเชื่อมโยงไปในการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด
ไม่ว่าจะเป็นตัวญาติของผู้เสียชีวิตเอง
ครอบครัวผู้เสียชีวิตเองเพื่อนฝูงและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ซึ่ง ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยผู้บังคับบัญชาก็ยังเร่งรัดให้เราเร่ง

ก็ ในในส่วน

เนี้ย นะฮะ เอ่อแต่ ครับ ภูมิกับค่ะเรียน เรียนขออนุญาตแทรกค่ะเหลือเวลาน้อยขออนุญาตแทรกท่านนะคะ
ว่าคดีคดีที่บอกว่า ทางครอบครัวค่อนข้างจะติดใจเนี่ย

ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุที่ผู้ตายตายล่าสุดคือปีหกสอง

ขยายไปถึงเรื่องของความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่
ครอบครัวเขาเชื่อว่าอาจจะมีผลด้วยไหมคะเรื่องที่ดินเกี่ยวไหมคะ เอออย่างนี้ ผมก็เพิ่ง
ได้ยินประเด็นนี้จากทางทางทีวีพร้อมคุณจอมขวัญนะครับ กรณีที่ดินเนี่ยนะฮะเอ่อที่ดินเนี่ยที่ที่ที่ที่ทางเอ่อทางทางทางทางญาติของผู้ตาย
ได้ให้ข้อมูลกับทางทางทางทางทางทางทางทางคุณจอมฝันหรือทางทาง
ทางทีวีนะ ตัวไม่ไม่ได้ไม่สอบไว้ค่ะยังไม่ได้สอบ
ไม่ว่าจะคดีเก่าหรือคดีใหม่ ไม่ได้ให้อะไรในเรื่องนี้ไปเลยครับ

เข้าใจค่ะคือ ใช่ใช่ เออแต่ทีนี้ ผมก็เพิ่งได้ยินแล้วผมไปคือผมไปตรวจตรวจในสำนวน
เอาอย่างนี้ค่ะ ค่ะท่าน ตอบมา

งั้นเดี๋ยวยังไงดิฉันขอตามคดีนี้ต่อกับภูมิกับนั่นแหละนะคะ

ขออภัยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวคงต้องสื่อสารกันนะคะว่าประเด็นเรื่องที่ดิน
เดี๋ยวกลับมาก่อนตกลงเรื่องที่ไปทำร้ายผู้อื่น
ข่มขู่ผู้อื่นที่มันไม่เป็นคดีเนี่ย

ข่มขู่ใครอะพี่เมย์ยังไม่รู้เลยเนี่ย พี่เมย์ไม่ รู้เรื่องบ้างไหม

ที่ตายไปนะมันพูดได้ทั้งนั้นแหละ อืมใส่ร้ายเขานั่นน่ะ ใส่ร้ายเขาได้ลูก อืม หรือ เขาพูดใช่ไหม
ความกับคนตายดีกว่าเป็นความกับคนเป็น
อืมอืมทีนี้ค่ะเอาอย่างนี้
เนื่องจากเวลาเหลือน้อยไม่ใช่อะไรนะคะไม่ได้ตัดบทนะ
แต่เวลาเหลือน้อยคำถามคือว่าตอนนี้ถ้าเอาใจครอบครัวคือรอกองปราบอย่างเดียวเหรอ

คือกับทางสพกระโปรงนี่
ก็คือให้ให้กองปราบคุยกับทางสพกระโปรงเองใช่ไหม

ก็เดี๋ยวคงให้เวลาทางท้องที่ดำเนินการสักพักหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวให้คุณยายเนี่ยไปยื่นที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขอให้มีคำสั่งโอนคดีมาที่กองปราบ

ขอให้เร่งรัดคดีและขอให้คลี่คลายประเด็นเรื่องที่ดินเมื่อสักครู่ด้วยว่า
ตกลงที่ลุกป่าไม่ลุกป่าอะไรยังไงเนี่ย

แล้วก็ผมอยากให้หลังจากนั้นเสร็จเสร็จเนี่ย
ก็จะให้ทางคุณยายกลายไปตามต่อที่พังงานั่นแหละ

อืม วันนี้ดู
เครียดกว่าวันแรกที่มาเหมือนกันเนาะ

พูดกันตามข่าวนะคะสัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าว่า

นะคะหรือว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้าง

เนี่ยยายนอนนอนอยู่ยกมือก็
ศักดิ์สิทธิ์ที่กรุงเทพเจ้าคุณเอ้ยขอให้

ทางกองปราบบอกไหมคะว่าเขา

บอกว่าเดี๋ยว ทางกองปราบ
จะลงไปพื้นที่ที่กระโปรง
จะไปดูสำนวนที่พี่เบย์ให้การไว้
และส่วนไหนที่ทางกระโปรงยังไม่ได้ทำเขาก็ต้องทำ
หมายถึงว่าเรื่องที่ว่ากระโปรงยังไม่ได้ตามทีเขาจะตามเอง
แต่จะโยกหรือไม่เนี่ยต้องต้องทำส่งเรื่องก่อนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ เอ่อ
ในส่วนของถ้าถ้าฟังจากผู้กำกับเนี่ยผู้กำกับ
ท่านอาจจะเพิ่งมานะคะแต่ว่าในส่วนของเรื่องการ ข่มขู่
หรือว่าเรื่องของทำร้ายผู้อื่นแน่ใจนะว่าเราไม่ได้
พี่เมย์ ไม่รู้ เลย เรื่อง เรื่อง ข่มขู่นี่ ลืมเรื่องไหน หรือไม่รู้เรื่องไหน ไป
ทำไมพี่เมย์อยู่ไม่ไม่ไม่รู้อะรู้มาจากไหนนี่ยังงงเลย
คุณเสกเป็นคนดุดันไหมคะเคยมีเรื่องมีราว
จริงเสกเป็นคนที่ว่าไม่ยอมใครถ้าใครทำเขา

ต้องคนคนมาข่มขู่เขาก่อนเขาถึงจะเอา
เขามาสร้างที่ตั้งสี่ห้าพันต้นต้นยาง

วันนี้ดูคุณยายดูเครียดมาก

ยังงงว่าตอนที่พี่เมย์ไปให้การเนี่ย

ใช่ไหมคะ อาจจะไม่ได้บันทึกไว้

แล้วทำไมผู้ผู้การยังผู้กำกับยังพูดอย่างนี้งงเหมือนกันเนี่ย

เวลาตำรวจเขาเรียกไปเขาก็จะถามใช่ไหมคะว่า

เรื่องที่ดินก็พี่ไม่รู้เรื่องที่ดินเรื่องอื่นพี่ไม่ไม่รู้

เรื่อง เดียวก็เรื่องนี้แหละมันไม่มี เรื่องไหนนี่ ใช่ ไหมคะ อ่า

เหตุของปีหกหนึ่งเนี่ยคือสาเหตุในใจของครอบครัว
ก็คือแต่สาเหตุหกหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องที่ดินใช่ไหม

เขาบอกว่าเนี่ย คนที่ยิงเขาคือคนกลุ่มนี้
ก็เรื่องมาจากเรื่องที่ของชุมพลแปลงนี้

ยิงเขาอะยิงเขาให้ตายหมายถึงว่า

ใครไม่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความว่าเขามา

แต่ก็กลัวสิก็ต้องไปทำเขาอย่างนู้นอย่างนี้ไงเลย
เสกก็เลยมันเลยตัดสินใจฆ่าเสกเพราะอะไรอะ

คือหนึ่งคือมันตรวจสอบว่าเกี่ยวไหมด้วย
แต่สองคือเรื่องที่ถ้ามีการซื้อขายกันในที่ดิน

เดือนนี่ควรจะต้องคืบหน้ามากกว่านี้แล้วนะฮะ

กลายเป็นเรื่องเอาเรื่องหลายเรื่องมารวมเลยพ่วงกับ

เอางี้เอางี้ค่ะเดี๋ยวสรุปให้คุณยายฟัง
คุณยายเดี๋ยวยังไงรอกองปราบสัปดาห์นี้แหละ
คงเห็นแล้วว่าพอไปดูสำนวนกันแล้วเป็นยังไง

แต่ถ้ามันไม่คืบหน้าจริงแล้วคิดว่า ไทยรัฐยังสามารถช่วยได้
เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่แต่ไม่ต้องมาดีกว่าซึ่งแปลว่ามันคืบหน้าเนาะ นะ ค่ะ

เดี๋ยวตามต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะคิดว่าเนี่ยภายในสัปดาห์นี้น่าจะทราบแล้วล่ะ
ว่ากองปราบไปสอบแล้วอย่างไรบ้างนะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ